เหรอ นี่คือตัวจริงของคุณใช่ไหม

ถ้าตกใจอย่างนั้นอย่าส่องกระจก

ปกติแล้วเวลาเราเดินผ่านกระจกเนี่ย

คือผู้หญิงเนี่ยจะเหมือนนกหงหยกเวลาเดินผ่านกระจก

เช็ดองค์ประกอบอันนี้หน้าฉันฉันรู้เวลาส่องกระจกไป
มันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ตรงนั้นตรงนี้ไม่ดีอะไรก็ว่าไป
แล้วถ้าเกิดว่าเป็นสุนัขอะคะ
ถ้ามันเดินผ่านกระจกไปมันหันมาเจอกระจก
มันจะรู้ไหมว่าเนี่ยตัวมัน
อืม เนี่ย คุณดูสิ มันตกใจตัวเอง เหมือนคุณชนะเวลาส่องกระจกเลย ค่ะ โอ้โหโอ้ย ใช่ ผมก็จะ

คุณคือสัตว์เขาจะไม่รู้เนาะว่าหน้าตาเขาเป็นแบบไหน
เอาจริงนะดิฉันเคยเลี้ยงสุนัขใช่ไหม
เขาจะคิดว่าเขาเหมือนคน
ใช่เขาจะคิดว่าเหมือนเราเลี้ยงกับเขา

ตัวเขาเป็นยังไงเขาจะคิดว่าตัวเขาน่าจะเป็นคน

ใช่แล้วพอเดินผ่านกระจกอะ

แวบแรกไม่เท่าไหร่แวบต่อไป

มันคิดว่าจะเป็นคนไงแล้วมันคิดว่าเฮ้ย
ในกระจกคือหมา คือหมาที่จะมาแย่งมันกินกัน
มันก็เลยตกใจว่าเจ้าถิ่นหรือเปล่านะ

น้องจะได้ไปกินอาหารแบบสบายใจไม่หวาดระแวง

เอาอะไรออกก็ได้สักอย่างหนึ่งใช่เหมือนคุณชนะ

เอาออกหมดแล้วเพราะเห็นสภาพตัวเองไม่ได้ตอนนี้